อีกหนึ่งข่าวอันนี้ต้องมาเคลียร์ให้หลายคนเข้าใจให้ถูกต้องค่ะ
เอกอัครทูตนะคะทูตประจำที่อาเจนติน่าเนี่ยค่ะ

จริงแล้วเนี่ยค่ะทีมนักแสดงที่เราเห็นภาพก่อนหน้านี้

วินดีเซลมีภรรยาเข้ามาอะไรที่จังหวัดกระบี่เนี่ย
ไม่จริงเหรอพี่แจ๊ค รวมไปถึงภาพที่สวนแฮมนะคะ
อีกนักแสดงอีกท่านหนึ่งเซแฮมเนี่ยค่ะ
ไปเลี้ยงสุนัขเรื่องเป็นภาพเก่าเมื่อปีที่แล้ว
อยู่ที่จังหวัดพังงาด้วยอะไรหลายอย่างมาก
คือเขามากันไปหมดถ่ายเรื่องอื่นคุณผู้ชมแต่เอาภาพเก่ามานำเสนอ
จริงแล้วนะคะท่านทูตบอกว่าไม่มีใครมาเลย
ที่มาก็มีแค่สตันซึ่งอายุแปดสิบ
นี่คือสตาร์ที่เล่นเป็นวินดีเซลอายุแปดสิบจริง
แต่ว่าเขายังขับรถอะไรได้เก่งมากนะคะ
แล้วก็คือฉากที่ถ่ายในไทยนะคะที่
ซึ่งก็แบบว่าใช้สตันแทนไม่มีนักแสดงมาสักคนนะคะดังนั้นภาพที่เห็นก่อนหน้านี้นะคะ
ก็เป็นความเข้าใจผิดเป็นการเอาภาพเก่ามาเล่าใหม่นะคะแต่ว่าอย่างน้อยก็คือ
แฟนเราก็อยากจะเห็นดาราซุปตาตัวจริงมานะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
แต่ว่าถ้ามาจริงจะยินดีมากเลยนะคะ
ก็ดีใจด้วยเพราะว่าอย่างน้อยนะคะก็เงินมาลงทุนที่เมืองไทยเนี่ยสามร้อยห้าสิบล้านนะคุณผู้ชม
ก็ถือว่ารายได้เข้าสู่ประเทศนะคะ
เป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในภาคใต้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ